มันไปไหน หาไม่เจอ
เจ้าของบ้านหายังไงก็หาไม่เจอสุดท้ายต้องตามพี่กู้ภัยมาช่วยแบบนี้ค่ะ

ยังไม่เห็นกำลังลิ้นห้อยเลยค่อยๆมาแล้ว
มาแล้วครับ

โอ้ยลูกเหมียวตัวเล็กนิดเดียว
แล้วคุณเห็นไหมเหมียวศึกษาพันธุ์

ชื่อร้านเขาเขาเจ้าของร้านชื่อคุณเหมียว
แล้วแมวที่ไปตกลงตรงนั้นเนี่ย
พี่ก็เข้าใจว่าไอ้แมวมันมาเห็นคำว่าเหมียว

คือเจ้าของร้านชื่อเหมียวเขาก็เลยชื่อเหมียวศึกษาพันธ์
บ้านนี้เขาไม่ได้เลี้ยงแมวตั้งแต่ต้น
ไอ้แมวที่กู้ภัยมาจับเนี่ยเป็นแมวจอ
น่าจะแบบเป็นแมวจรแล้วก็เนี่ยมาคลอดลูกทิ้งไว้นะคะ
เอาล่ะกู้ภัยก็ไปช่วยลูกแมวที่ติดอยู่ในกำแพงลึกสักประมาณสามเมตรนะคะ
ที่ร้านเหมียวศึกษาพันธ์เลขที่เอาไปก่อนเลย ยี่สิบเจ็ดทับหกสิบเอ็ด หมู่ที่หนึ่งตำบลคลองอุดมชลจร
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ
ทีนี้ลูกสาวของเจ้าของร้านคุณจันทวันพราวแดงอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
เล่าบอกว่าตนเนี่ยได้ยินเสียงลูกแมวร้องด้านหลังบ้านนะ
เดินมาดูดูเท่าไหร่ก็ดูไม่พบไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แล้วเวลาลูกแมวมาร้องมันจะร้องตลอดเวลานะ ใช่
เราก็อยากตามหาต้นเสียงเราได้ยินแต่มันอยู่ไหน
หาไม่เจออยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้
เราก็ขาใจนะเป็นคนหาเนี่ย ใช่ ใช่
แต่ก็ได้ยินเสียงนะเสียงร้องอยู่หลังกำแพงบ้าน
เอาล่ะในเมื่อตัวเองหาไม่เจอแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยดีกว่านะคะ

สุดท้ายกู้ภัยฉะเชิงเศร้าจุดสุวินทวงมาถึงมาตรวจสอบ
พบเสียงร้องของลูกแมวดังกล่าวเป็นระยะนะ

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยใช้มือล้วงหยิบมาได้

อันนี้ตัวแรกก่อนตัวแรกเนี่ยเอามือหยิบได้

ใช้ไฟฉายส่องไปอีกทีหนึ่งเนี่ย
ไปพบว่าลูกแมวตัวดังกล่าวมันตกลงไป

หย่อนลงไปก่อนที่จะคล้องบริเวณ คอของ ลูกแมวไปหมดไปหมด

อันนี้ลึกหน่อยแล้วเป็นซอกเล็กเองค่ะ

ทีนี้แมวมันอาจจะตกลงไปได้นะตรงร่องเนี่ยนะ

ทีนี้เอาไปไหนเป็นแมวจร

เดี๋ยวจะนำทั้งสองตัวไปเลี้ยง

ค่ะ สามตัวอันนี้สองตัว หนึ่งสองสามเออสามตัว
ไม่รู้กี่ตัวอะไรนั่นแหละนะคะ

และคาดว่าน่าจะเป็นลูกแมวจร

พลัดตกลงไปในช่องกำแพงแบบนั้นนะคะ
ตัวกลางเมื่อกี้สามสีด้วย

บางคนก็เชื่อว่าแมวมาหาหมามาสู่